จากกรณีอุบัติเหตุนะคะที่เป็นลักษณะของอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่ชลบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหนึ่งครั้งแล้วก็มีอดีตพยาบาลสาวเขาเห็นว่ามีผู้บาดเจ็บอยู่ก็เข้าไปช่วยแต่สุดท้ายมีรถพุ่งมาชนจนอดีตพยาบาลสาวคนนี้เสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสี่คนก็เลยเกิดคำถามตามมาว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันไฟ

ทองอดีตพยาบาลเสียชีวิตแล้วก็มีผู้บาดเจ็บสี่คนซึ่งเป็นการเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บที่ติดอยู่ในรถเก๋งคันแรกก็เลยกลายเป็นโศกนาฏกรรมเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแบบนี้นะคะ นายปฏิยุทธ์นวลอินนายช่างกรมทางหลวงบอกว่าสาเหตุหลักของอุบัติเหตุในครั้งนี้น่าจะเกิดจากความประมาทความไม่ชำนาญเส้นทางของผู้ขับขี่เพราะว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดในพื้นที่ก่อสร้างมีทางเบี่ยงด้วยแต่

ที่คนพูดถึงกันเยอะเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนรวมไปถึงจุดนี้เนี่ยคือคนก็สงสัยว่าผู้รับเหมาหรือเจ้าหน้าที่นำแท่งแบรีเออร์ไปวางไว้บนถนนจำนวนมากๆแบบนี้ค่ะแล้วมันไม่มีป้ายบอกไฟส่องสว่างคนที่ไม่ชินเส้นทางมันเสี่ยงมันเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะก็เป็นประเด็นที่อย่างที่บอกว่าคนก็กังวลใจไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก